ครับทุกผู้ชมครับที่ภูเก็ตนะฮะแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังจุดชมวิวแหลมกระทิง
อยู่ที่ตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตนะฮะตรงนี้จะมีผาหินดำ
ดูไฟเนี่ยฮะ คือมันอาจจะเป็นภาพที่แหมดูแล้วก็เออแปลกตา
แต่มีนักท่องเที่ยวติดอยู่ด้วยไงคะ ใช่
บางคนบอกโอ้ดูไม่เคยเห็นดูดูก็สวยดีนะแต่มันไม่ใช่หรอกฮะอย่างนี้คือแบบโอ้โห
นี่ห้าสิบกว่าไร่นะ ผาหินดำนะครับนี่คือจุดชมวิวแหลมกระทิงในตำบลราวัย ค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะฮะลุกไหม้เป็นวงกว้างแล้วก็รวดเร็วด้วย
เขาถ่ายเอาไว้นะนี่ฮะตรงนี้นะครับ แล้วก็แจ้งเตือนด้วยตอนนั้นเนี่ย ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาถึงนะ
มีนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวในพื้นที่กันแล้วไปถ่ายภาพบางคนไปถ่ายภาพพรีเวดดิ้งนะฮะ
ไหม้หมดแล้วแหลมกระทิง นี่ฮะยังมีนักท่องเที่ยวอยู่ที่นั่นอีกหลายครอบครัว
นี่ท่านผู้ชมดูนี่ คือนักท่องเที่ยวหนึ่งในผู้ที่ไปท่องเที่ยวแล้วไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วยคือว่าที่เจ้าบ่าวเจ้าสาว
ด้านหลังเลยกลายเป็นฉากไฟไหม้ ค่ะ แต่นี่คือช่วยมาแล้วนะ ช่วยมาแล้วก็เลยเนี่ยเอาไหนๆก็ไหนๆถ่ายซะหน่อยก็แล้วกันอืม
อันนี้บางคนเขาก็มาถ่ายภาพกัน แต่เจ้าหน้าที่เขาไปช่วยดับฟงดับไฟควบคุมไฟนะฮะ ค่ะ
เพียงแต่ว่าโอ้โหมันมันลุกไหม้ขนาดนี้อะ นี่นะครับได้รับการช่วยเหลือหมดแล้วนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวเมื่อวานนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยได้หมดก็ต้องเอาเรือเข้าไปช่วยนะครับ
ราชการจังหวัดภูเก็ตผู้ว่านรงวุ่นซิวนะครับ
ท่านก็รีบสั่งการไปช่วยเหลือแล้วก็ไปอำนวยการเหตุการณ์ด้วย
นี่ฮะต้องเอาเรือเนี่ยเข้าไปรับออกมานะครับ
นักท่องเที่ยวติดอยู่ตอนนั้นประมาณสักสิบกว่าคน
กลับทางบกไม่ได้ ต้องเอาเรือไปรับนะครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันล่าสุดเราตรวจสอบไปนะครับ
นายกเทศมนตรีเทศบาลตะมนตราวัยนายอรุณโสลด
บอกว่าเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่แหลมกระทิงเนี่ย
ไหม้ย่าแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นทุกปีอืม
เกิดขึ้นทุกปีแต่ปีนี้เนี่ยมันมาเร็วกว่าที่เคยเกิด

อาจจะช่วงเมษาอะไรพวกนี้นะฮะร้อนจัด
นี่ครับนี่กุมภามาแล้วนะครับ
ตอนนี้มีพื้นที่ถูกเพลิงไหม้ไปไม่ต่ำกว่าห้าสิบไร่เพลิงยังไม่สงบนะฮะ
สาเหตุการเกิดเพลิงไหม้ยังไม่สามารถระบุได้ยังควบคุมเพลิงไม่ได้
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยเฝ้าระวังอยู่อย่างใกล้ชิด
เพื่อป้องกันไม่ให้ขยายวงกว้าง อืมอ่านี่เมื่อคืนเหมือนกัน
ไฟไหม้ป่าไหม้ย่าแบบนี้การควบคุมเพลิงค่อนข้างจะยาก
กว่าจะควบคุมได้นะคะ นี่นู่นนะบนเขานู่นฮะ
ผาดำค่ะนี่ฮะ